สุดทางรักเหรอคะ ก็ต้องรอฟังทั้งคู่ด้วยนะแต่บังเอิญแฟนคลับเนี่ยเขาไปส่อง
นี่เห็นไหมเขาดูกันได้ใช่ไหม คือเขาบอกใช่มันจะเข้าไปดูได้ว่าคนคนนี้กำลังติดตามใครอยู่
แล้วคือพอมีคนไปเสิร์ชชื่อใบเฟิร์นเอ๊ะทำไมคุณแม่ไม่ได้ติดตามใบเฟิร์นแล้วล่ะ
รู้สึกจากอิตาลีมั้งคะมันก็หายไปจากไอจีแม่หมูไง คือถ้าเราไปดูไอจีของใครอะ
อย่างดูไอจีของเนี่ยแม่หมูพิมพากาอย่างนี้เราจะไม่รู้หรอกว่าตามใครหรือไม่ตามใคร
อืม อย่างติดตามนี่ติดตามอยู่เท่าไหร่เนี่ยกำลังติดตาม สามพันสี่ ร้อยยี่สิบสอง คน
แต่เราก็จะไม่เห็นหรอกว่าสามพันสี่เป็นใครบ้างถ้าเกิดจะไปดู จริงจริงเลื่อนดูได้ค่ะ
แต่แหมสามพันสี่ใครจะไปเลื่อนดูหมดอะคะ แต่พิมพ์ search หาได้ค่ะ ถ้าพิมพ์อย่างเงี้ย
แสดงว่า ต้องตั้งใจดูอะ ต้องตั้งใจดู อ่า ตั้งใจ
ก็เอาเป็นว่ามีแฟนคลับเขาไปดูกันแล้วกัน เขาอาจจะแบบเอ้ยลองดู เนี่ยค่ะ
อยู่ดีเอ้าทำไมแม่หมูไม่ตามไอจีใบเฟิร์นแล้วอะ
นี่แฟนสาวลูกชายอะ แต่บางทีเคยเจอเหมือนกันนะคะ
คือเหมือนกับว่าเสิร์ชเข้าไปแล้วขึ้นเนี่ยมันขึ้นว่าไม่เจอ
แต่จริงยังตามอยู่ก็มีเหมือนกันคือบางทีไอจีมันก็โบ้ง
อ่าขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไปดูต่อปรากฏว่าแม่หมู
ก็ไม่ได้ติดตามไอจีของลูกชายเหมือนกันนะ เออนี่ไงเห็นไหม
คุณนายนพัฒน์นี่ลองเสิร์ชนี่เห็นไหมฮะ เออเขาก็เลย
นะฮะมันจะมีข้อความในไบโอของไอจีแม่หมู
ที่ยังติดแท็กไปหาอินสตราแกรมลูกชายอยู่ คืออะไรน้องมิ้น ค่ะ
ข้อความในไบโอ ข้อความในไบโอก็คือเหมือนเหมือนข้อความที่
แบบแนะนำตัวว่าคนคนนี้คือใครที่เราใส่รายละเอียดข้อมูลนะคะ
จากการตรวจสอบของ อันนี้มันไอดีไลน์
นี่ไงติดต่องาน ไอ ดี ไลน์เท่ากับเนี่ย แอดนภัส underscore nine
เออแต่ก็ยังลงผลงานลูกชายอยู่นะ

แต่คำถามก็คือแฟนคลับเขาก็สงสัยว่าเออมันอะไรยังไงหรือเปล่า

มันเป็นเรื่องทางเทคนิคแอ็กซิเดนหรือมันมีอะไรยังไงกัน
ก็ยังคงลงผลงานที่ไปทำร่วมกับนายนพัฒน์นะครับพระเอกหนุ่มนะครับ
ซึ่งความจริงแล้วเขาก็ประกาศสิ้นสุดทางเพื่อนกันมาได้สักเจ็ดเดือน
หรือแม้กระทั่งลูกชายตัวเองคนก็เลยเอ๊ะยังไงหรือว่าแม่ไม่ปลื้มหรือแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ไอจีของใบ
ยังติดตามแม่หมูพิมพกาอยู่นะฮะ ซึ่งทั้ง ค่ะ
ใบเฟิร์นหรือว่าน้องนายลูกชายแม่หมูก็ยังไม่มีใครออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับแม่หมูพิมพากาทีมข่าวบันเทิงเนี่ยสอบถามไป
เดี๋ยวต้องขอไปเช็คก่อน นี่นะฮะ นักข่าวก็พยายามถามย้ำ
คือตัวแม่หมูเนี่ยจะมีน้องผู้ช่วยคนหนึ่งคอยคอยมาช่วยคอยมาดูมาตรวจให้อยู่
แต่จังหวะวันนี้เขาก็ไม่ได้มาเพราะว่าเขาจะมาหาทุกวันอาทิตย์เท่านั้น

พอเป็นข่าววันนี้วันจันทร์ไม่ได้เจอน้องคนนั้น อืม
หมูบอกแม่หมูก็เช็คไม่เป็นเหมือนกันเอาทีนี้ถ้าเกิดเอา
แต่เรื่องรูปอะ รูปที่เขาบอกอะไรนะ วันเกิดอะไรลบหมดเลยเหรอ
เขาบอกว่ารูปมันหายไป เออมันหายไปไหนแม่หมูบอกเดี๋ยว
แล้วมันก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย อ่าใช่ไหมอ่าผมก็เป็นนะ
บางทีมันพ่วงไปเลย ใช่ปกติมันจะมีให้ลิงก์กันอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งเราต้องไปติ๊กปุ่มออกใช่ไหมถ้าไม่อยากให้มันลิงก์กัน
ถ้าไม่อยากให้ลิงก์กันก็ไปเลือกได้แต่ปกติมันจะลิงก์ให้อัตโนมัติ
เพราะว่าอินสตาแกรมกับเฟซบุ๊คก็คือตอนนี้เจ้าของเดียวกันก็คือเมต้า
ทีนี้แม่หมูบอกบางทีแม่ก็ไม่ได้อยากให้คนไปเห็นโผล่ทางเฟซบุ๊ก
อยากจะลงแต่ไอจี บางทีเอาลบไปลบมา
ลบครั้งที่หนึ่งไปลบครั้งที่สองลงครั้งที่สามลบครั้งที่สี่
คือ แม่บอกโอ้โหแม่ก็งงกับระบบ มันงงกันไปหมดอะเนาะ
แม่บอกแม่เองก็ส่วนเรื่องที่ว่ามีคนไปตีความต่างเนี่ยนะครับ
แม่หมูบอกคือคนเป็นแม่ก็คงทำได้แค่เฉยแล้วมั้ง
ทำอะไรไม่ได้หรอกยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมนักข่าวถาม
แม่หมูยืนยันว่าไม่มีไม่มีปัญหา
แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยนิ่งไม่สามารถพูดอะไรได้
อันนี้น่าจะหมายถึงเรื่องความรักของลูกชายหรือยังไร เราก็ไม่แน่ใจนะ
ส่วนนายนพัฒน์แล้วก็ใบเฟิร์นพิมชนกนะครับทุกผู้ชมครับ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะฮะ
หนังก็โด่งดังนะเรื่องนี้ก็มามีผลงานละครร่วมกันอีกทางช่องสามนะฮะ
เรื่องสร้อยสบัญงาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ทีนี้แฟนคลับก็ไปฟินหนักตอนที่ใบเฟิร์นเนี่ยไป เดินชมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์ดังที่เมืองมิลานของอิตาลี
นี่ไงแล้วก็นายก็ไปด้วยเขาก็มีการลงรูปด้วยกันแล้วมันคือโมเมนต์มันน่ารัก
แฟนเขาก็เชียร์เชียร์แฟนคลับอะ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เป็นเพื่อนสนิท ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
จนกระทั่งมีพี่หนุ่มกัญชัยอะเหมือนเป็นพ่อสื่อ ออกมาแง้มเปิดประตูให้ว่า คนแรกเลย
อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วทีนี้นายนพัฒน์ก็ตัดสินใจให้สัมภาษณ์นักข่าวยอมรับว่า
โทรไปบอกใบเฟิร์นแล้วนะว่าชอบ ขอสิ้นสุดทางเพื่อนนี่วันนี้นี่วันนี้เห็นไหม
วันนั้นงานแถลงข่าวพอดี นะฮะมีงานพอดีก็เลยได้ได้ได้ให้สัมภาษณ์ จนกระทั่งใบเฟิร์นเองก็ตอบรับเรื่อง
การเปิดโอกาสให้แล้วก็พฤษภาคมก็ ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันแล้ว